มีเหตุเหตุหนึ่งนะที่ทางเด็กหญิงอยู่ชั้นปสี่
ถูกเพื่อนผู้ชายกระโดดถีบยอดอกเขาเรียกแบบนี้เลย
ตัวเองล้มลงแล้วก็ท้ายที่สุดบอกว่าหายใจไม่ออก
หายใจติดขัดนะครับจนต้องนำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่สิ่งที่ทางครอบครัวติดใจสงสัยคือ
ทำไมครูทำไมทางโรงเรียนไม่รีบช่วยเหลือเด็ก
ต้องรอให้พี่สาวของเด็กหญิงคนนี้ซึ่งเรียนชั้นมัธยม
อยู่โรงเรียนเดียวกันมาพบมาเจอเหตุการณ์
แล้วก็รีบโทรแจ้งผู้ปกครองจนกระทั่งถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่ทางโรงเรียนเขาออกมาชี้แจงเรื่องนี้แล้วนะครับ

พอเกิดเหตุก็รีบเข้ามาช่วยเหลือเด็กทันทีนะครับ
ตอนนี้ทางสองครอบครัว
ครอบครัวของเด็กหญิงปสี่กับครอบครัวของเด็กผู้ชาย

มาเจอมาเจอกันมาพูดคุยมาไกล่เกลี่ยกันแล้วนะครับ
ก็หลังจากที่มีผู้โพสต์ภาพและข้อความผ่านทางเพจเฟซบุ๊ค

ในโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดอุดรธานี
ซึ่งเด็กหญิงถูกเพื่อนชายกระโดดถีบหน้าอก
สลบหมดสติและไม่ได้รับการดูแลจากโรงเรียน

ข้อมูลที่ถูกนำไปเผยแพร่นั้นไม่ครบถ้วน
ยืนยันว่าทุกฝ่ายดูแลเด็กตามขั้นตอนอย่างเต็มที่
ล่าสุดพ่อแม่และพี่สาวของเด็กหญิง
ได้เข้าพบผอโรงเรียนและคณะผู้บริหารแล้วนะครับ
โดยมีนายสุรพลแจ่มวุฒิปรีชา
รองนายกเทศมนตรีนครอุดรธานี

พร้อมทั้งสอบถามความต้องการของครอบครัวเด็กหญิง
เพื่อยุติความบาดหมางในครั้งนี้นะครับ

แต่ยังต้องคอยดูแลอย่างใกล้ชิด
เนื่องจากลูกสาวยังมีอาการหวาดภาวะอยู่

แล้วก็ลูกสาวเป็นหอบหืดอยู่แล้วด้วยนะครับ
หลังจากนี้จะพาลูกสาวไปตรวจร่างกายอีกครั้ง
หากพบว่าหายดีแล้วก็จะให้ไปโรงเรียนตามปกติแล้วครับ
แต่ว่าการไปโรงเรียนก็ต้องไปเจอเพื่อน

รวมถึงเจอเพื่อนเด็กผู้ชายที่กระโดดถีบยอดอกของเธอด้วย
อันนี้ก็ต้องมาพูดคุยมาทำความเข้าใจกันนะฮะ
เพราะว่าต้องอยู่โรงเรียนนี้อีกนานนะครับ
ก็คงต้องพูดคุยกันอีกครั้งครับ
เพื่อให้เข้าใจตรงกันถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
ขณะที่เด็กหญิงผู้เสียหายก็เล่าถึงเหตุการณ์ในวันเกิดเหตุนะ
บอกว่ามีเพื่อนถูกทำร้ายด้วยเป็นเด็กหญิงรวมหกคน
แล้วก็บอกว่าตัวเธอเองยังมีอาการเจ็บหน้าอกอยู่เลย

ทีนี้เขาเลยเอาน้ำมาสาดพวกหนู
ทีนี้หนูพวกหนูก็ไล่ตีเขา
วันที่สองมาพวกเขามาด่าชื่อพ่อแม่พวกหนู
หนูเลยด่าคืนเขาเลยวิ่งมาถีบ

ไหม ไม่ค่ะเพื่อนดันหลังไว้ อืม

ในกลุ่มมีเจ็ดคนโดนหกคนค่ะ

บางคนก็ถูกถีบตรงท้องค่ะ
สลบแล้วค่ะ อืมนะครับ
เป็นข้อมูลที่เด็กหญิงให้ไว้
เล่าให้ฟังตอนช่วงที่เกิดเหตุการณ์

ด้านของรองนายกเทศมนตรีนครอุดรธานียืนยันนะครับ
ไม่อยากให้ทั้งสองฝ่ายมีเรื่องขุ่นเคืองใจต่อกัน
พร้อมย้ำว่าจะไม่มีการฟ้องร้องดำเนินคดีใดกับใคร
และถือว่าเรื่องนี้จบกันด้วยดีทุกฝ่ายเข้าใจตรงกันแล้ว
แต่ว่าส่วนหนึ่งนี่แหละครับเรื่องของความรู้สึกของเด็กนะ
และการอยู่ร่วมกันของเด็กในโรงเรียนเป็นหน้าที่ของคุณครูครับ
ในการที่ต้องดูแลต่อไปนะครับ